คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงนะคะ
คุณแพทย์นับประพาแล้วก็เบนอัครกิจนะคะ
ในที่สุดก็ได้ให้กำเนิดลูกชายตัวน้อย
น้องเรสซิ่งนะคะซึ่งล่าสุดในวันนี้ค่ะ
ได้พาน้องเรสซิ่งออกมาให้
ผู้สื่อข่าวของเราได้ยนต์โฉมความน่ารักกันด้วยนะคะ
จริงคลอดตั้งแต่สิบสามกุมภาใช่ไหมค
ถูกต้องแล้วแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ออกพาออกมาให้พี่ได้ติดตามกันนะคะ

หลังจากที่นางเอกสาวแพทย์ณปภาได้เลิกดีผ่าคลอดน้องเรซซิ่งลูกชายคนแรกของเธอกับสามีเบ้นอัครกิจเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะทั้งคู่ก็พาน้องเรสซิ่งมาอวดความน่ารักน่าชังให้ได้เห็นกันแบบชัดๆกันเลยนะคะ
โดยสาวแพทย์แล้วก็หนุ่มเบ้นเผยความรู้สึกหลังจากที่ได้ลูกชายคนแรกสมใจ
ที่ทำให้ทั้งคู่ผ่านมรสุมที่เกิดขึ้นในชีวิตไปได้อีกด้วยจ้า
แล้วพอออกมาก็ได้ยินเสียงแล้วมันเหมือนแบบ

โล่งแบบ สำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันคือเขาเรียกว่าความเจ็บปวดที่แสนวิเศษมันเป็นเรื่องจริงอะค่ะ
คือความเจ็บความอะไรอย่างนี้
มันแบบมันหายไปเลยตอนเจอหน้าเขาครั้งแรก
บางคนก็บอกเหมือนพี่เบนบางคนก็บอก
รวมกันรวมกันอยู่
ตอนนี้เลี้ยงลองเลี้ยงกันเองก่อนนะคะ ลอง

แต่ว่าเราก็ต้องลองด้วยตัวเองก่อน
โล่งอยู่แล้วแล้วแบบ
คือมันดีดีตั้งแต่เห็นหน้าน้องอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันก็แบบดีขึ้นตามไปด้วยอะไรอย่างนี้
ก็เราก็คอยให้กำลังใจกันมาตลอดอยู่แล้ว
แล้วในวันนี้ก็มีกำลังใจดวงน้อยๆ
ที่ออกมาลืมตาดูโลกให้เรา